รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ
โอ้โหช่วงนี้บ้านเราเจอเรื่องหนักเยอะเนาะฝนตกน้ำท่วมโควิดก็ยังต้องรับมือนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไปค่ะบอกกับตัวเองแบบนี้เหมือนกันสู้ทีละวันอะไรก็ตามมาชนอยู่ข้างหน้ากล้าเผชิญกับปัญหาไปก่อน
แล้วก็ถ้ามีแรงเราจะเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันตรงไหนต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ
ถ้าเราช่วยได้ช่วยเลยดูแลตัวเองได้เป็นเรื่องปกติค่ะดูแลคนอื่นได้เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ
และจริงแล้วเหตุการณ์ใหญ่ในบ้านเรารอดได้เพราะการที่พวกเราเป็นฝ่ายที่ช่วยกันให้แบบนี้แหละค่ะ
ใครมีคำถามอะไรที่ฝากไว้เราก็จะค่อยมาตอบกันในช่วงเวลาแบบนี้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของใครๆไปด้วยกันนะคะ
วันนี้เจ้าของคำถามเป็นผู้ชายทำไมต้องตื่นเต้นเพราะว่าส่วนใหญ่ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามมักจะเป็นจากน้องๆผู้หญิง
จนกระทั่งบางคนที่นั่งฟังอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าพี่คะตกลงผู้ชายเขาไม่มีปัญหาความรักเลยคะก็มีค่ะแต่บางทีฝ่ายชายอาจจะเป็นเวลามีปัญหาอาจจะไม่ได้อยากให้ใครเห็นมุมอ่อนแอ
ก็เลยไม่ค่อยส่งคำถามเข้ามาเท่าที่น้องผู้หญิงส่งเข้ามาแต่ก็มีค่ะไม่ใช่ว่าไม่มี
ลองมาฟังคำถามที่เกิดขึ้นในวันนี้กันว่าน้องเขาเจออะไรนะคะ
สวัสดีครับพี่อ้อย พี่อ้อยคิดว่าความรักเป็นเรื่องยากไหม
สำหรับตัวผม ผมคิดว่ายิ่งอายุเยอะขึ้น ประสบการณ์ความรักที่ยากมากขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะความรักครั้งล่าสุดมันทำให้ผมค่อนข้างเครียดและหาทางออกแทบไม่ได้เลยครับพี่
เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ในในประสบการณ์ของการฟังปัญหาความรักนะคะ
ความรักของคนอายุน้อยกลับแก้ง่ายกว่าจริง
พออายุมากขึ้นเราเรียนรู้ทุกอย่างแล้วไงคะมีวุฒิภาวะพร้อม
แต่เรื่องบางเรื่องความรักมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จ
ที่ทำให้เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้ด้วยสูตร หนึ่ง สอง
ก็เลยต้องเรียนรู้ไปทุกวันกับทุกวัยด้วยนะคะ
ผมอายุ สามสิบสอง ปี อธิบายนิสัยคร่าวๆก่อน
ผมเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเนี๊ยบทั้งในเรื่องการแต่งตัว
การกิน การทำงาน รวมถึงการใช้ชีวิต
ใส่ใจรายละเอียดต่างจนคนรอบข้างบ่นว่าผมเรื่องมากจุกจิกจู้จี้
ซึ่งสิ่งที่ผมเป็นนั้นมันก็กลายเป็นปัญหาหลัก
ทำให้ต้องจบความสัมพันธ์กับแฟนเก่าไปถึงห้าคน
โอ้โดยแต่ละครั้งที่ผมเลิกกับแฟนเก่า
ก็จะหันไปปรึกษาเพื่อนและมักจะได้รับคำแนะนำว่า
ถ้าผมอยากคบใครได้นานควรลดความจุกจิกลงบ้าง
แต่ด้วยนิสัยผมเป็นแบบนี้มานานแล้วอะครับ
ทำให้ผมเปลี่ยนหรือลดความใส่ใจตัวเองลงไม่ได้

แต่ยังไงก็ตามผมก็เลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองต่อไป
เชื่อว่าวันหนึ่งคงจะมีคนที่เข้าใจผม
แล้ววันนั้นก็มาถึงครับพี่
เมื่อสองปีก่อนเจอกับแฟนคนล่าสุด

ใส่ใจรายละเอียดและก็เนี๊ยบมากพอกับผม

ซึ่งผมพอใจนะและสบายใจที่ได้คบกับเธอ
เพราะว่าเหมือนเจอคนประเภทเดียวกัน
แต่อุ๊ยพอมีคำว่าแต่แล้วตกใจทุกที

ความใส่ใจของเธอก็มีมากขึ้นเรื่อย
เริ่มเข้ามาจัดสรรเรื่องความเป็นอยู่ของผม
ดูแลจัดการเรื่องพ่อแม่ญาติพี่น้องของผม
เข้ามามีบทบาทในการทำงาน
ดูแลอาหารการกินรวมถึงการจับจ่ายใช้สอยของผม
ทั้งที่ผมก็คิดว่าผมก็ใส่ใจตัวเองดีมากอยู่แล้วนะ
แต่เธอมักจะบอกว่ายังไม่มากพอ

ให้ทำนู่นทำนี่ในแบบที่เธอต้องการ
บางครั้งผมก็รู้สึกขัดใจนะครับ
แต่เธอก็จะมีเหตุผลมาหักล้างความคิดของผมเสมอ
มักจะย้ำกับผมว่าสิ่งต่างที่เธอทำนั้นเนี่ย
ก็เธออยากทำให้ผมได้รับสิ่งที่ดีที่สุดไง
ซึ่งหลายๆครั้งผมก็ยอมรับและทำตามที่เธอต้องการ

ผู้หญิงหลายคนก็เป็นไม่ใช่แค่แฟนน้องคนเดียว
แต่นานวันความใส่ใจของเธอก็มีเรื่องที่ทำให้ผมเครียดครับ
เพราะว่าเธอห้ามไม่ให้ผมคบกับกลุ่มเพื่อนของผม

เหตุผลที่เธอให้เพราะว่าเพื่อนของผมเนี่ยหน้าที่การงานไม่ดี
ไม่สามารถซัพพอร์ตชีวิตของผมให้ดีขึ้นได้
และเธอก็มักจะบอกว่าเพื่อนที่ผมคบนั้นน่ะ
เหมาะกับสังคมที่เธอและผมเป็นอยู่
อัดจังเลยครับและผมไม่พอใจด้วย

แม้ว่าเพื่อนผมจะไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต
แต่ทุกคนก็เป็นคนดีและก็ไม่เคยคิดทำร้ายกัน
ผมพยายามอธิบายแล้วก็ให้เหตุผลกับเธอ

และผมก็ไม่อยากผิดใจกับแฟนผมเช่นเดียวกันครับพี่อ้อย

คนแต่ละคนค่ะมีความสำคัญต่อชีวิตเราในคนละมุม
มีแฟนก็ใช่ว่าห้ามมีเพื่อนนะคะ
หรือถ้าคบเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องมีแฟนซึ่งมันคนละเรื่องกันนะคะ
ทุกอย่างอยู่ที่การบริหารจัดการ
มีคนที่เป็นสุดที่รักก็ยังต้องมีคนที่เรารักที่สุด
อยู่กันคนละจุดคนละมุมของชีวิต
สิ่งที่น้องอยากได้จริงแล้วมันคือความต้องการปกติของทุกคนนะคะ

และก็ยังมีความสุขในการคบเพื่อนไปพร้อมกัน
งงนิดหน่อยอะค่ะกับคำว่าใส่ใจที่น้องใช้
รักกันความใส่ใจคือความชื่นใจ
คนที่อยู่ใกล้ใส่ใจในความสุขทุกข์ของเรา
ทุกอย่างในโลกมันก็น่าจะดีไม่ใช่หรือ
แต่อย่าลืมว่าความพอดีคือสิ่งสำคัญนะคะ
ต่อให้บางทีนะเดินสายกลางเป๊ะมันยาก
แต่ก็ไม่ควรเอียงซ้ายหรือขวาจนตกขอบอะค่ะ

รักใครเราก็อยากให้เขาเจอแต่สิ่งดี
แต่บางทีนะคะเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเขาเช่นกัน
ว่าก่อนจะมาเป็นแฟนกับเราเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตของเขาได้นะ

ถึงจะบริหารจัดการทุกอย่างในโลกของเธอได้
ไม่อย่างนั้นค่ะคำว่าใส่ใจ
มันจะค่อยกลายเป็นคำว่าก้าวไก่ในทันที
คนที่หวังดีกลายเป็นคนที่กำลังกดดันก็เยอะแยะนะคะ
อีกฝ่ายอาจจะรู้สึกเหมือนที่น้องกำลังรู้สึกคือ

ต่อให้เหตุผลนั้นจะแสนหวานหวานว่า
ก็รักไงถึงอยากเข้ามาดูแลใกล้ขนาดนี้
รักไม่ใช่เหตุผลอย่างเดียว

เข้ามาก้าวไก่ชีวิตส่วนตัวของเขาได้มากเกินไป

เพราะว่าพี่อ้อยเคยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันที่คิดว่า
ฉันดูแลไงฉันอยากให้เธอเจอแต่สิ่งดี
ลืมถามไปว่าเขาอยากได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
ความรักจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย
ถ้าเราอยู่ภายใต้เงื่อนไขของคำว่าพอดี
คือรักเขาแบบที่เชื่อว่าเขาก็ดูแลตัวเองได้ค่ะ
ไม่ต้องคิดว่าเราต้องเป็นลมหายใจของกันและกันเสมอไป
เราต่างมีลมหายใจเป็นของตัวเองนะคะพี่อ้อยพูดเสมอ
แค่มีความสุขในการหายใจใกล้กัน
และต้องเชื่อเสมอว่าคิดต่างกับเราเขาก็ไม่ผิด
ชีวิตมันไม่ได้เจริญเติบโตด้วยหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง
อย่าลืมว่าทางขึ้นเขามีได้ตั้งหลายทางค่ะ
เคารพความต่างแค่ลดระยะห่างระหว่างกันด้วยการสื่อสารและพูดคุย
อย่าลืมนะคะโลกสร้างให้มนุษย์มีสองหูแต่มีแค่ปากเดียว
เอาไว้เคี้ยวและที่เหลือจากนั้นค่อยเอาไว้พูด
แปลว่าเราต้องหยุดเพื่อฟังกันเยอะ
ขอบคุณแฟนค่ะที่ทำให้ชีวิตของเราเข้าที่เข้าทาง
แต่ขอไว้สักอย่างเรื่องของเพื่อน
คบกันไม่ได้หวังอะไรจากเขาแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ

แค่มีเพื่อนไว้ประคองความรู้สึกทางจิตใจ

ถ้าไม่ใช่เพื่อนที่ดีคงไม่ได้คบกันนานขนาดนี้มั้ง
ถ้าเธอไม่โอเคกับเพื่อนเราเฮ้ยเธอไม่เป็นไรนะ

ก็ไม่ต้องอึดอัดใจที่จะต้องไปกับเรา

เสร็จปั๊บเรียบร้อยปั๊บเดี๋ยวเราโทรหานะ
ถ้าไม่ค่อยสบายใจไม่ต้องไปด้วยก็ได้
เราไปแฮงกับเพื่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเจอกัน

ต่างคนต่างยังต้องมีโลกส่วนตัว
คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังพูดบ่อยไปนะคะว่า
ลูกอะเลี้ยงได้แต่ตัวหัวใจน่ะของเขา

คนที่น่าจะเข้าใจมากกว่าบังคับจิตใจไม่ใช่หรือ
ลองหาวิธีการพูดจากับแฟนดีไหมคะ

ถ้าเราจะคุยกันเฉพาะคนที่มีประโยชน์ต่อกันเท่านั้น
เราจะเรียกว่าความสัมพันธ์ได้เต็มปากได้ยังไง

ไม่ได้แปลว่ามีเพื่อนต้องคบเพื่อเอาผลประโยชน์แต่เพียงอย่างเดียว

คราวนี้มาถึงเรื่องเป๊ะไม่เป๊ะเนี๊ยบไม่เนี๊ยบ

คนแต่ละคนอาจจะมีมุมมองในเรื่องนี้ไม่เหมือนกันนะคะ
เชื่อเถอะไม่มีใครสมบูรณ์แบบแม้แต่เรา
การที่น้องอยากให้ทุกอย่างในชีวิตเนี๊ยบสมบูรณ์แบบเป๊ะ
อาจจะเป็นอุปนิสัยของความไม่สมบูรณ์แบบของเราอีกรูปแบบหนึ่งนะ
โลกของเรามันกลมค่ะมันถึงกลิ้งไปได้เรื่อย
ถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบต้องปล่อยให้มันกลิ้งไปบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อย่าลืมนะหอเอ็นปีซ่าที่เราท่องกันมาตั้งแต่เด็ก

หอเอ็นพิซซ่าถ้าสมบูรณ์แบบแบบกลายเป็นหอตั้งตรงๆ

หลายครั้งความบกพร่องความไม่สมบูรณ์ก็ไม่ได้แย่ค่ะ

ทำไมการใช้ชีวิตคู่ถึงต้องใช้คำว่าสละโสด
เพราะเมื่ออยู่กับใครเราอาจจะต้องเสียสละความสุข
ซึ่งความโสดบ้างเพื่อจะได้อยู่ข้างเขาอย่างมีความสุข

น้องยืนอยู่ในลิฟต์คนเดียวยืนยังไงก็ได้
แต่พอลิฟต์เปิดและมีใครสักคนเดินเข้ามา
เรายังต้องขยับที่ขยับตัว
ให้คนที่เข้ามาใหม่ได้อยู่ใกล้ได้แบบไม่อึดอัด

ถึงได้มีประโยคนี้ไงเคยได้ยินไหม
อยู่คนเดียวสบายแต่อาจไม่ค่อยสนุก
อยู่คู่มีความสุขสนุกแต่อาจจะไม่ค่อยสบาย
เพราะในที่สุดแล้วการอยู่กับใคร
ต้องเรียนรู้ความอยากได้และอยากให้ในเวลาเดียวกัน
อยากให้แฟนเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้

อย่างน้อยให้ความเข้าใจว่า
ชีวิตจะต้องสมบูรณ์แบบอะไรทุกวินาที

เขามีเส้นทึบเอาไว้ขีดกรอบให้เห็นความชัดเจน
แต่ก็ยังมีเส้นประเอาไว้เลือกใช้
เพื่อจะได้ออกนอกกรอบได้บ้างตามสมควร

บางทีความเป๊ะปังเนี๊ยบเกินไป
จู้จี้จุกจิกชอบความสมบูรณ์แบบ
มันอาจกลายเป็นความไม่สมบูรณ์แบบของเรา
ที่ทำให้คนข้างต้องอดทน

คนที่ยอมรับความเป็นตัวของเราได้อย่างที่น้องบอก
แต่น้องดูสิแฟนคนล่าสุด

ทำไมน้องอึดอัดล่ะนะคะ

อยากให้น้องมีความสุขกับความรัก
แบบที่เราไม่ต้องขีดกรอบแน่นให้ตัวเอง

ความรักจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย

มีวันหนึ่งค่ะนั่งดูซีรีส์โฮมทาวน์ช่าช่าที่หลายคนชอบ
หัวหน้าหงเนี่ยแหละค่ะขวัญใจชาวไทยเลยนะคะ
ได้ยินประโยคนึงในเรื่องที่เขาพูดว่า
อะไรก็ตามที่เป็นครั้งแรกมันยากทั้งนั้นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใส่ส้นสูงหรือความรักก็ตาม
ชอบชอบฟังแล้วอมยิ้มเลยอะ
แต่จริงมันก็มีความต่างนิดหน่อยเหมือนกันนะ
ส้นสูงพอใส่เป็นก็จะสามารถใส่ได้กับทุกคู่
แต่ความรักเราเรียนรู้ใหม่ทุกวันนะคะ

เรายังมีเรื่องใหม่ให้ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเลย

จะมาเจ็บลึกตอนถูกกระทำบ้าง

น้องบอกว่านี่ไงอุปนิสัยส่วนตัว
พอน้องเจอแฟนจู้จี้จุกจิกบ้าง
ถึงได้รู้ว่าความอึดอัดมันคืออะไร

ไม่แน่นะ ฟ้าอาจจะส่งเธอมาเพื่อสอนเรา
คนอย่างเธอต้องเจออย่างฉัน
ถ้าบังเอิญว่าเราคือคนประเภทเดียวกัน
น้องก็น่าจะพอเข้าใจได้นะคะว่า
ใส่ใจมากจนเกินไปจะกลายเป็นจู้จี้

แต่บางทีก็ไม่ได้ทำให้ความอึดอัดน้อยลง
ค่อยคุยกันสื่อสารกันนะคะ

ไม่จำเป็นต้องเจอจิ๊กซอที่ต่อกันแบบแนบสนิทหรอก

ไม่ว่าใครก็อยากได้คู่ชีวิตที่คิดเป็นและดูแลตัวเองได้

แล้วจะไปเป็นเจ้าของชีวิตเขาทุกสิ่งทุกอย่างไป

ก่อนเจอเราเขายังอยู่ได้
ทำไมต้องให้เขาอึดอัดหัวใจทั้งที่ได้อยู่ข้างเรา

ความสมบูรณ์แบบมีมันก็ดีอะค่ะ
แต่ถามว่าโลกใบนี้มีอะไรสมบูรณ์แบบบ้าง

อย่าลืมโลกกลมมันเลยกลิ้งไปได้เรื่อยๆบางเรื่อง
ในชีวิตปล่อยให้กลิ้งไปบ้างก็ดีค่ะ ขอบคุณมากในความไว้วางใจในการส่งคำถามเข้ามานะคะ และหวังว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ฟัง How to รัก อี พี นี้อยู่ ใครมีอะไรอยากคุยส่งเข้ามาคุยกันได้นะคะเข้ามา
ไว้สามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะในเว็บไซต์ของ
ก็ในจุ๊กด้วยดูแลสุขภาพกายใจนะคะวันนี้เราเจอ
เรื่องยากๆหลายต่อหลายเรื่องค่อยๆผ่านมันไปด้วยสติแล้ว
วันหนึ่งเราจะรอดไปด้วยกันจนกว่าจะได้เจอกันอาทิตย์หน้า